มีชายวัยสามสิบแปดปีที่สมุทรปราการไปเคลียร์ปัญหาแทนญาตินะครับ
หลังจากเพื่อนบ้านนั้นปลูกบ้านล้ำที่ดินนะครับสุดท้ายแล้วถูกยิงเสียชีวิต

เหตุยิงกันครั้งนี้เกิดขึ้นภายในชุมชนโรมันคาทอลิกถนนดวงหฤทัยนิรมน
โดยนายศิรนันท์ลาบเสถียรอายุ สามสิบแปด ปีหรือโจ ถูกยิงด้วยปืนขนาด เก้า มม จนเสียชีวิต
ญาติคนตายเล่าว่าน้องชายได้รับการขอร้องจากญาติให้มาช่วยพูดคุยกับนายสมพงษ์ตรีเวทเพื่อนบ้านวัย เจ็ดสิบห้า ปี
เพื่อเคลียร์ปัญหาเรื่องการปลูกบ้านรุกล้ำที่ดิน แต่ก็ไม่สามารถเจรจากันได้ จึงแยกย้ายกันไป
ก่อนที่นายสมพงศ์จะย้อนกลับมาพูดคุยกับน้องชายอีกครั้งแล้วเกิดมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ใช้ปืนกระหน่ำยิงผู้ตายแล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ที่เกิดเหตุเป็นหน้าบ้านของผู้ตายซึ่งเป็นซอยเล็ก
มีเฉพาะรถจักรยานยนต์เท่านั้นที่สามารถผ่านได้
อยู่ติดกับร้านขายของชำ
นางสายชนแตงตุ่นซึ่งเป็นญาติของผู้ตาย
ก็อยู่ติดกับบ้านของนายสมพงศ์ผู้ก่อเหตุ
ซึ่งกำลังมีปัญหาพิพาทกันเรื่องที่ดินเช่นกัน
เพราะว่านายสมพงศ์ได้สร้างบ้านแล้วลุกล้ำเข้ามาในที่บ้านของเธอ
เมื่อบอกไปนายสมพงศ์กลับไม่สนใจ
พร้อมนำป้ายที่อ้างว่าได้รับการอนุญาตจากเจ้าของที่

จนทำให้ลูกชายของเธอไม่พอใจเกิดการกระทบกระทั่งกัน
และเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลานของผู้ก่อเหตุประมาณ หกถึงเจ็ด คน
ได้ยกพวกมาดักรอทำร้ายลูกชายของเธอ
แต่ลูกของเธอไปทำธุระที่ต่างจังหวัดอีกฝ่ายจึงกลับไป
พอนายโจซึ่งเป็นญาติกันทราบเรื่อง
อาสาพาลูกชายไปเจรจายุติปัญหาที่บ้านของอีกฝ่าย
เมื่อตอนเช้าวานนี้แต่ก็ได้นัดตกลงกันใหม่ตอนห้าโมงเย็นของวันเดียวกัน
แต่แล้วประมาณสี่โมงเย็นนายโจได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับลูกชายที่โรงเรียนมาส่งที่บ้าน
ไม่นานก็ได้ยินเสียงปืนจึงรีบวิ่งไปดู
ก็พบว่านายโจถูกยิงเลือดไหลหายใจรวยรินต่อหน้าลูกสองคน
ขอโทษนะคุณพี่แล้วตอนนั้นตัวลูกของคุณโจ อยู่เห็น เห็นน่ะ มันร้องไห้อะ เรียกพ่อ พี่ดูดิ มันเห็นพ่อมันแล้ว ก็พ่อลูกเขาจะรักกันมาก
จุดที่เป็นข้อพิพาทบริเวณบ้านของนายสมพงศ์อยู่ระหว่างก่อสร้างต่อเติมหลังคา
ล้ำยื่นเข้าไปในพื้นที่หลังคาบ้านของนางสายชนและบ้านข้างเคียงอีกหลัง
มีป้ายติดไว้ว่าได้รับการอนุญาตให้ก่อสร้างจากเจ้าของที่
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวนายสมพงศ์มาดำเนินคดี
ซึ่งจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่า
หลังเกิดเหตุนายสมพงศ์ขี่รถจักรยานยนต์นำสิ่งของที่คาดว่าเป็นปืนที่ก่อเหตุทิ้งลงแม่น้ำ
และไปจอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้ที่ปากซอยนครเขื่อนคันสิบ
แล้วขึ้นแท็กซี่มุ่งหน้าไปทางสามแยกพระประแดง คาดว่าน่าจะไปขนส่งหมอชิดเพื่อหลบหนีออกต่างจังหวัด
ส่วนสิ่งของที่โยนลงในน้ำนั้นเจ้าหน้าที่ได้ลงไปงมหาแต่ไม่พบ
เรื่องการพิพาทเรื่องที่ดินมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งแต่หากทั้งสองฝ่ายหันหน้ามาพูดคุยกันอย่างสันติวิธี
คงไม่เกิดการสูญเสียในลักษณะนี้ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน